ชนะ อ้าว คุณหยุดพูดก่อนสิ คุณชนะอยากเล่า เอางั้นไปติดตามกันเลย อ้าว
ที่จะเล่าให้สู่กันฟังเนี่ยนะฮะฟังแล้วใช้วิจารณญาณกันดีๆเพราะผมไม่ได้ไปโจมตีใครทั้งนั้นนะ
แล้วเขาบอกว่า มันปลิดชีพเลย มันเป็นเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ไม่ธรรมดา
เขาบอกว่ามันเผ็ดเผ็ดจริง
คือญาติโยมน่ะนำไปถวายใส่บาตรให้พระและด้วยการที่สถานการณ์โควิดมันระบาด อ่า
พระท่านก็ไม่ได้ออกไปรับบิณฑบาต ก็ต้องทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เอาล่ะผมบอกก่อนยี่ห้อที่เอามาเรียงลายวางไว้นี้ผมไม่ได้ไปโจมตีเขานะ

เป็นยี่ห้อของเกาหลีเขาแล้วเขายืนยันว่าเขาเผ็ด

เห็นไหมก็คือแล้วแต่คนจริง มันแล้วแต่คน
คือมันไม่ได้เบิร์นคุณต้องบอกอย่างนี้ว่า
มันเผ็ดล่ะแล้วปากมันเหมือนมันแดงขึ้นมาเฉย
ถามว่าปากแดงไม่แดงเพราะมันมีซอส

เออกลางกลางอะ สายกลางไม่ต้องถึงขั้นแบบเผ็ดจี๊ดเผ็ดจ๊าด สายกลางนะ

นั่นไง นะ เอออะ
อย่างนี้ก็ท่านมาแจ้งแล้วนะญาติโยมต่อไปจะถวายอะไรก็เอากลางให้ท่านทานได้แล้วกัน
ท่านอาจจะไม่รู้ไงว่ามันเผ็ด ใช่ไหมล่ะ